ของห้องเช่าแทบช็อกนะฮะช่วงนี้จะมีข่าวห้องเช่าแบบอย่างนี้บ่อยๆนะ
ค้างค่าเช่าไม่เท่าไหร่ไปดูว่าในห้องมีอะไรครับ
อันนี้ห้องหนึ่งศูนย์สี่นะคะ ไม่จ่ายตังค์มานานมากเลยนะคะ เจ็ดแปดเดือนค่ะ

จะทำการรื้อ เก็บครึ่งค่อนวัน ยังไม่หมด
โอ้โหเป็นจุดทิ้ง ขยะของ เทศบาลเห รอคะ?เดี๋ยวค่าใช้จ่าย ตามมา
เออมันห้องเช่าอะแล้วก็เนี่ยอยู่คำถามเหมือนเดิมอยู่ยังไงก่อนนะฮะ
ขยะเยอะขนาดนี้ครับนะคุณนิ่มนวลอายุห้าสิบเก้าปีเจ้าของห้องเช่าตลาดประตูเชียงใหม่ครับ
ถ่ายภาพเมื่อวันก่อนนะวันที่ยี่สิบสี่เพราะว่าตัดสินใจให้ช่างมางัดประตูห้องเช่าวันนี้ไป
ผู้หญิงคนนึงมาเช่าและค้างค่าเช่าสิบเดือนโทรไปก็ไม่รับติดต่อไม่ได้
งั้นงัดไปดูสุดท้ายเจอแบบนี้พังงะสิฮะเจอความสกปรกความขยะทุกอย่างรวมกันเต็มไปหมด
ข้าวของเครื่องใช้กองเท่าภูเขารวมไปถึงห้องน้ำก็ไม่ได้ล้างเลย
จานชามกินแล้วก็ยังไม่ล้างเธอก็แบบโอ้โหเรียกคนงานมาช่วยกันเก็บกันทั้งวันนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปหอพักนี้ครับพบว่าคุณนิ่มนวลกำลังคุมคนงานเก็บขยะกันอยู่เลยเจ็ดสิบถุง
เก็บได้เจ็ดสิบถุงอะนะฮะแล้วถามว่าเอ๊ะคนเช่าเข้าไปไหนคน
เธอก็จะไปมาที่ผ่านมาจ่ายค่าเช่าตลอดแต่ว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมา
ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงคนนี้เข้ามาเท่าไหร่
แล้วค้างค่าเช่ามาสิบเดือนแล้วพยายามโทรหาก็ไม่รับ
เมื่อวานเลยเอกใจเพราะอะไรกลิ่นเหม็นมันเริ่มออกมาจากห้อง
กลัวมันจะมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นก็เลยงัดเข้าไป

พอเปิดประตูมาขยะหล่นลงมาข้างนอกเต็มไปเลย
ไปดูข้างในตกใจโอ้โหไม่เคยเจอเคยเห็นแต่ในทีวี
ว่าทิ้งขยะในห้องเพิ่งเจอครั้งแรกในชีวิต
จะเลิกทำแล้วจะเลิกทำหอแล้วเนี่ย
เปิดประตูมาช็อกเลย ช็อกตอนนี้ยังช็อกอยู่เลย
เคยเห็นแต่ข่าวก็ไม่คิดว่าจะเจอใช่ไหม ใช่
ไม่คิดว่าเชียงใหม่จะมีแล้วหน้าตาสวยด้วยนะคนที่เช่าเนี่ย
อ๋อน้องโอ้โห ช่วยมาเก็บของหน่อยนะคะ อยากฝากบอกอะไรเขาไหมคะพี่
ฝากบอกช่วยมาเก็บของให้หมดเลยยกให้ฟรีไม่คิดค่าเช่า
ขอแค่มาเก็บของเขายกค่าเช่าที่ค้างอยู่ให้ฟรีสิบเดือน
แล้วที่สำคัญพี่เจ้าของห้องเขาตามไปถึงร้าน
ร้านบาเบียที่ทำงานก็ไม่เจอไม่มาทำงานนานแล้ว
และที่สำคัญมีเจ้าของหอหลายที่ไปตามหาผู้หญิงคนนี้เช่นเดียวกัน
เพราะไปทิ้งขยะเอาไว้แล้วก็ไม่จ่ายค่าหอหลายแห่งเหมือนกัน
ตอนนี้ออกข่าวไปแล้วเธอน่าจะได้ยินได้ทราบบ้าง

ดูข่าวแบบนี้แล้วไม่รู้ว่าเป็นห้องเช่าหรือห้องเน่า

แล้วไปค้างค่าเช่าเขาแล้วก็มีขยะแบบนี้หลายที่เหมือนกัน
เออก็แปลกดีเหมือนกัน นะฮะ ค่ะ